ส่วนเหตุการณ์ยิงกันสนั่นที่หาดชะอำจังหวัดเพชรชบุรีวานนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุมือปืนเนี่ยก็เข้ามอบตัวค่ะ
ก็ถูกแจ้งไปสามข้อหาก่อนได้รับการประกันตัวด้วยวงเงินสี่แสนบาท
เกิดจากขัดผลประโยชน์ธุรกิจเตียงผ้าใบ
ติดตามจากรายงานของคุณคารินกมุตโยธินค่ะ
ถ่ายคลิป ถ่ายไม่ทัน ตายแล้วเนี่ย หมวกอะ ฮะหมวกไม่
สำคัญ
ไปดิเร็วเร็วเร็ว
ทันทีที่สิ้นเสียงปืนลั่นชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี

พบผู้บาดเจ็บสองรายคือนายกฤษดาสมุทรรัฐ
ถูกยิงสองนัดเข้าที่บริเวณท้องและขาขวา
ถูกยิงห้านัดเข้าที่ท้องสามนัด
แขนหนึ่งนัดและขาอีกหนึ่งนัด
พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลมีอาการสาหัสทั้งคู่
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรชะอำเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปลอกกระสุนขนาดเก้ามมสิบสี่ปลอก
หัวกระสุนสามหัวตกเกลื่อนพื้น
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายธนพลกำไรแก้วอายุสามสิบสองปี
พนักงานเทศบาลเมืองชะอำหลบหนีไปหลังก่อเหตุ
ก่อนเข้ามอบตัวช่วงกลางดึกคืนเดียวกัน
ตำรวจจึงคุมตัวไว้สอบปากคำ
พ่อของนายธนพลที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุถูกกลุ่มคู่กรณีกว่าสิบคน
เข้ามาจะรุมทำร้ายตัวเองและลูกชายจึงเข้าไปห้าม
แต่กลับถูกฝ่ายคู่กรณีชกต่อย

วิ่งไปเอาปืนในรถมายิงใส่คู่กรณี
ส่วนสาเหตุเกิดจากการขัดแย้งผลประโยชน์

สองคนมันไอ้พวกนั้นมันมาเป็นเป็นกลุ่มเลยก้อนเป็น
มาณสิบกว่าคนอะมันจะมาตีลูกชายนี่ ห้ามไว้ห้ามห้ามห้ามห้ามไอ้เอกับเปอร์ไว้มันมันจะ
แต่เราไม่ไม่ให้ต่อยมามีเสร็จมาตอนนี้อีกมันก็ไม่ยอมเอ
ต่อยนี่ไอ้คนโดนยิงอะต่อยนี่ก่อนแล้วไอ้คนที่สองมันก็ต่อยนี่ซ้ำอีกเลยลูกชายมัน
ทนไม่ไหวก็เอาปืนมายิงแล้วก็ จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวห่างจากโรงแรมที่ใกล้ที่สุดเพียง สี่สิบ เมตร
และร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดเพียง ยี่สิบห้า เมตร แต่โชคดีที่ขณะ

ผู้ประกอบการกิจการเตียงผ้าใบต่างทยอยเก็บ
และนักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางกลับกันแล้ว
ไม่เช่นนั้นอาจมีผู้ถูกกระสุนลูกหลง
กลายเป็นโศกนาฏกรรมในครั้งนี้
ธุรกิจเตียงผ้าใบบริเวณชายหาดชะอำนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อย่างเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
ผู้ต้องหานะครับก็ยังคงให้การปฏิเสธ
และขอไปให้การทั้งหมดในชั้นศาลเท่านั้น

ในตอนนี้ทางตำรวจก็ยังไม่สามารถตรวจยึดมาได้
ซึ่งหลังจากนี้ชุดสืบสวนคงจะต้องทำงานหนักครับ
เพื่อจะสืบสวนหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
และหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานี้ต่อไปครับ
ปมในการก่อเหตุตำรวจพบว่านายธนพลมือปืน
เป็นฝ่ายเสียผลประโยชน์จากธุรกิจเตียงผ้าใบ
ที่ผู้ประกอบการคนเดิมได้ทำไว้
และไม่สามารถไปต่อได้เนื่องจากป่วยเป็นมะเร็ง
จึงส่งต่อธุรกิจให้กลุ่มนายกิจสดา
และนายจารุกิจที่ถูกยิงทำต่อ
ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีเรื่องระหองระแหงกัน
เรื่องเตียงผ้าใบมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่คนเก่าเขาทำ
แล้ว ตัวเจ้าของเนี่ยเขาเปลี่ยนให้คนอื่นมาทำ
ไอ้ตัวคนนี้ก็เลยจะมาแซวมาพูดมามีเรื่องมีราว
เขาก่อนที่จะมายิงกันเขาก็เคลียร์กันแล้วว่า

ถึงเวลาตั้งแต่อะไรห้าหกโมงก็เลยเอาปืนมายิงกัน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหา
คือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธปืนไปในที่ทางสาธารณะ
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
โดยผู้ต้องหาให้การปฏิเสธขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
และพนักงานสอบสวนพิจารณาให้ประกันตัว
โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสี่แสนบาท
เนื่องจากผู้ต้องหาเข้ามอบตัวไม่คิดหลบหนี
ส่วนผู้บาดเจ็บต้องรอให้อาการดีขึ้น
และหากมีพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
ตำรวจจะสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
กับนายธนพลมือปืนต่อไปได้

ครินทร์ กมุตโยธิน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน